เพื่อนน่ะเป็นได้แค่ตุ๊กตาโกโกวาแต่ความสวยอย่างฉันนะนะบาร์บี้เท่านั้นค่ะ สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภัสรา มาแล้วค่ะวันนี้ขอเป็นตุ๊กตาบาร์บี้เป็นเพื่อนน้องๆหนูๆอยู่บ้านหน่อยนะคะเพราะว่าอากาศข้างนอกไม่เหมาะจะออกไปเที่ยวสนุกเลย ไม่ว่าจะเป็นอุณหภูมิที่
สูงขึ้น อากาศเปลี่ยนแปลง อาจจะมีฝนตกด้วยในบางพื้นที่นะคะ ที่เป็นแบบนี้เพราะว่าอุณหภูมิช่วงนี้นะคะ อาจจะสูงขึ้นเล็กน้อย เพราะว่าลมหนาวจากประเทศจีนค่ะ ถอยร่นกลับไปอีกแล้วค่ะ เห็นไหมคุณผู้ชม แต่เขาบอกว่าภาคเหนือและภาคอีสานตอนบน เช้าเช้าเอาเฉพาะเช้าเช้านะ เช้าเช้าอาจจะยัง

พัดพาเอาความชื้นขึ้นมากลายเป็นฝนได้ค่ะส่วนฝนในวันนี้ตรวจสอบตั้งแต่ช่วงเช้านะคะช่วงเช้าแทบจะไม่มีฝนเลยนะคุณผู้ชมแต่พอช่วงเที่ยงเท่านั้นแหละจุดเดิมที่เคยฝนตกหนักเยอะๆอะค่ะ ภาคใต้อะ มาแล้วและตกได้ทั้งวันเลยนะคะตั้งแต่ช่วงเที่ยงไปจนถึงช่วงค่ำหนักหน่อยช่วงเย็นๆค่ะส่วนภาคอื่นๆมีฝนเล็กน้อยจากลมฝั่งตะวันออกนะคะก็คือกรุงเทพและปริม
ณฑลภาคตะวันออกภาคกลางตอนล่างและภาคอีสานส่วนคลื่นวันนี้ไม่ค่อยน่าเป็นห่วงเลยนะคะฝั่งทะเลอันดามัน หนึ่งถึงสอง เมตรส่วนอ่าวไทยไม่ถึงหนึ่งเมตร
ใครที่จะไปเที่ยวเกาะเต่าเกาะพงันโอเคมากค่ะช่วงนี้